ไปที่จังหวัดสุราธานีเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันที่ตลาดแห่งนี้
มันแบบว่าชิคคูแบบสไตล์เดียวกับผมเลย

ต้องพาไปเที่ยวกันหน่อยแล้วก็ไปดูตลาดที่นี่นะครับ
เขาดัดแปลงมาครับแล้วก็จัดอยู่ในสวนปาล์มน้ำมัน

อยู่ในสวนปาล์มน้ำมันแบบนี้ล่มรื่นน่าดูเลยนะ
เหมาะกับคุณชนะเลยสวนปาล์มน้ำมัน

ผมได้แหลม

ไม่ใช่ผมแหลมเหมือนต้นปามเลยค่ะ

มีหอยอะไรตัวใหญ่กว่าหน้าคุณชนะอีกเหรอคะ?

สุราธานีอะไรนะเขาว่าโซโลแกนคำขวัญ

แต่ว่านี่พามาดูสวนปามนะมีอะไรคะ

พากันเดินไปเที่ยวแล้วก็เลือกซื้อสินค้าต่าง
รวมถึงอาหารข้าวหวานภายในตลาดนัดคนเดิน
บ้านควนสว่างวัฒนาพื้นที่ตำบลไซขิงอำเภอพระแสง

แสนจะร่มรื่นอย่างที่ผมบอกไปที่สวนปาล์มน้ำมัน
ผู้ดูแลตลาดแห่งนี้เล่าถึงความคิดเริ่มก่อนนะครับ
ในการตัดสินใจเปิดตลาดนัดภายในสวนปาล์มน้ำมันว่า
ต้องการรักษาเอกลักษณ์ของภาคใต้เอาไว้
เพราะว่าปาล์มน้ำมันถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้
พร้อมทั้งเชื่อว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาเตรียมที่จะขยายพื้นที่เพิ่มเติม
รวมถึงจัดหาจุดถ่ายรูปเอาไว้
เอาใจผู้ที่ชื่นชอบการเซลฟี่อย่างน้องใบตองแล้วก็น้องนิวนาวนะครับ
ดีค่ะ
ตรงส่วนนี้ในอนาคตเนี่ยคาดว่าจะมีการขยายเพิ่มเติมนะคะ
อาจจะมีในเรื่องของการที่จะ เข้ามาสื่อต่างๆสังคมโซเชียลต่างๆ
แล้วก็อาจจะมีการขยายแผงมากขึ้น
แล้วก็เพิ่มจุดที่สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
มาถ่ายถ่ายรูปได้นะคะเพราะว่าตรงส่วนนี้ก็ถือว่าธรรมชาตินะคะ

เปิดแค่วันเดียววันจันทร์เขาจะเปิดให้บริการวันจันทร์นะครับ
ตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงช่วงค่ำ
แต่ว่าในอนาคตเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มจำนวนวัน
ที่จะให้บริการมากยิ่งขึ้นนะครับ

เราก็จะมีบรรยากาศแบบนี้มาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันด้วย
ก็อย่างที่บอกไปว่าคำขวัญของสุราชมีหอยใหญ่ใช่ไหมคุณ
ผู้ชมก็เลยส่งมาว่าสุรธานีนี่แหละมีหอยใหญ่จริง
ใช่ใหญ่กว่าหน้าผมนี่แหละ เออใช่
วันนี้เราจะพูดถึงความใหญ่ของหน้าคุณชนะค่ะน้อง